ฝ่ายแดงจากหนุ่มโรงงาน

เขาคือ อินทราชัย ชห้าพยัคฆ์
และฝ่ายน้ำเงิน จอมโหดฝ่ายพิฆาต
กวาดลานยางแตกแจกอาวุธหนัก
เขาคือมงคลกกัมปนาศ

ฝ่ายแดงอินทราชัยหรือดาวเด่นลูกเมืองเพชร
วันนี้มาใช้ชอห้าพยัคฆ์
ชื่อนายอาทิตย์ไกรจบกอายุ ยี่สิบ ปี
เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ชกมาแล้ว หกสิบแปด ครั้งชนะ ห้าสิบ

ฟอร์มข้างหลังเสมอกับโชคสจต้อยแปดริ้วที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินมงคลกกรรมนาศหรือฝ่ายพิฆาตเดิม ครับ
ชื่อนายมงคลคำดีอายุสิบเจ็ดปี

ชกมาแล้ว หกสิบหก ครั้ง ชนะ ห้าสิบสอง แพ้ สิบสี่ ครั้ง
ไข่หวานเล็กต่อหลักสองยกที่สามที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
แดงนี่จังหวะฝีมือดีนะครับเป็นมวยเข่า
ขณะที่น้ำเงินนี่โอ้โหลูกบ้าดีเดือด
เรื่องของท่าทรหดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะพี่ชัยนะ
ครับ ครับ วันนี้มวยของเราเนี่ยมวยรุ่นใหญ่ชกกันสนุกดูเดือดนะ
ใจ ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับอาจารย์ณรงค์รวมจิตครับ
ทรงบอกจัดสวนทางกับวันเด็กไปเลยเอามวยยักษ์มาให้ดู
ที่ชกสนุกครับให้ดู เดือดนักมวยนะครับ อ่า
ว่างๆบอกน้าสงอัดฉีดพิธีกรบ้างสิ ครับ

น้ำเงินนี่มีพี่กัมปนาทชูสุวรรณนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้ รูปร่างช่วงชกนี่ใกล้เคียงนะครับฝ่ายแดงนี่สูง

คู่นี้ลักษณะนี่แม่
ยกสี่ยกห้าต้องดูกันปลายๆเลยนะครับ
และที่สำคัญที่สุดวันนี้เป็นมวยใหญ่ด้วย

แฟนมวยทางบ้านไม่รู้จัก ไอ้ ฝ่ายแดง งงไง ใคร อะใคร

ตัวนี้ชื่อคุ้นหู คุ้นเลย

ไฟนี่ไอ้เจ้าไฟ
ลายนี้นี่เคยมาต่อยไว้ในที่ไทยรัฐทีวี
เคยแล้ว ถ้าบอกแล้วต้องจำได้แล้ววันที่มาต่อยกับไอ้เจ้าไข่หวาน

ความทรหดดุดันนี่น้ำเงินเชื่อขนมยายกินได้เลยสบายๆครับ

เฮ้ย ณรงค์เขามันมันบางทีก็บอกว่าบางบางครั้งก็รวมผิด เออแต่ว่านี่จริงๆเขารวมจิต รวมจิต รวมผิดใช่ไหม อ่านรงค์รวมจิต แม่หลายๆคนบอกเอ๊ะรวมผิด

ถ้าบอกว่าชื่อเสียงการผ่านมวยแล้วฝ่ายแดงนี่ได้เปรียบ โอ้เห็นเลย
แต่ว่าฝ่ายน้ำเงินนี่ถือว่าเป็นมวยเด็กนะเด็กอายุน้อยๆ สิบแปด สิบเก้าเองแต่ว่าได้ใหญ่นะวันนี้ได้ใหญ่ก็ดูจะมาแจ้งเกิด

ความใหญ่จะเป็นอุปสรรคสำหรับทางด้านอินทรชัยหรือเปล่าต้องติดตามนะครับนี่เป็นเกมในยกที่หนึ่ง

ที่สำคัญที่สุดถ้าชนะวันนี้นี่แม่
โอกาสหยิบเงินหลายหมื่นเงินแสนนี่รออยู่ข้างหน้าเลยนะ

ตอนนี้ต้องต้องเน้นมวยใหญ่แล้วต้องคัด แล้วเพราะไว้ต่อสู้กับมวยต่างชาติ ใช่
เวลานี้ต่างชาติเขาบูมมวยใหญ่กันมากเลย
มาเคาะประตูหน้าบ้านหาตัวรับไม่ได้ไงพี่ป่า นี่แหละ
ปัญหาเลยนักมวยไทยและมวยใหญ่ไม่มี
อายุน้อยๆฝ่ายน้ำเงินนะครับ
ความใหญ่ความโตเด็กกำลังโต
ปล่อยมันใหญ่อย่าไปอย่าไปบีบน้ำหนักมา

ขยับใกล้ๆรุ่นพี่ต้องขยับเข้าหารุ่นน้องอยู่แล้วนะ

โดยมีชายสุโขทัยนะครับคุมทีมแข้งขวาเตะครับ
อินทราชัยเจอซ้ายผวาครับลูกนี้
เจนศักดิ์ศรีรุ่นพี่หรือเปล่าน้ำเงิน

แม่รุ่นพี่กางเกงสีแดงนี่
อินทาชัยนี่ตีหน้ายักษ์ขู่เลยนะขู่รุ่นน้องเลยนะพี่ปะ
ชื่อใหม่ค่ายใหม่ในวันนี้ครับอินทราชัยชห้าพยักษ์
ไฉไลไหมเนี่ย อ่าต้องติดตามนะครับ
ดีไม่ดีดีไม่ดีเดี๋ยวก็รู้ครับอีกสักพักเดียวสักครู่เดียวนะครับ
นี่เป็นยกแรกขยับใกล้ๆครับเดินขู่รุ่นน้อง
นี่อินทราชัยหรือจะดาวเด่นลูกเมืองเพชรเก่าแข้งซ้ายตัดล่าง
ลาศูนย์ในหมัดขวาหมดยกที่หนึ่ง
มวยรองคู่เอกของเรานะครับผ่านมาแล้วยกแรกครับ
โอ้โหนี่ฝ่ายน้ำเงินครับมงคลนี่หวดแข้งขวาเข้าก้านคอเลย
ดาวเด่นก็เตะขวาคืนครับ
ใหญ่ทีเดียวนะพิกัดนะโอ้โห
ปอนด์นะครับเล่นกันหนักๆเลยนะครับ
แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางตามต่อยกสองครับ
ไปไปดีครับติดตามข่าวสารของศึกยอดมวยไทยรัฐได้ทุกวันครับ
ในรายการเช้าข่าวชัดโซเชียลครับจันทร์ถึงศุกร์หกถึงเก้าโมงเช้าแล้วก็
ชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ครับทุกวันเสาร์อาทิตย์เก้าถึงสิบเอ็ดโมงเช้า
แล้วก็ติดตามวิจารณ์มวยจากชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐรายวันทุกวันนะครับ

กางเกงสีแดงรุ่นพี่นะครับอินทาชัยชห้าพยักษ์
หรือว่าดาวเด่นลูกเมืองเพชรน้ำเงินมงคลกกรรมนาศน้ำเงิน
หลังจากที่ผ่านไปยกหนึ่งยกสองก็ยังเหมือนเดิมครับ
ค่อยขยับเข้าหาแล้วขู่ไปเรื่อยครับ
สมให้กับเป็นมวยรุ่นพี่นะครับฝ่ายแดง

ตัวใหญ่รุ่นน้องตั้งรับคอยรอ
จังหวะ ที่ ดาวเด่นนั้นวางแข้งซ้ายพอดีด้วยนะครับอ้าวว่า ยังไง

เมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดไปเจอกรรมการเสือปืนไวนับไปแล้วเป็น เรื่องเลยนะ นับ เลยโอ้โห

กรรมการตกใจหน่อยเดียวนะลงไปนับนี่ยุ่งเลยนะ
หน้าขาตลอดนะครับมงคล
ตีให้ล้าเลยครับให้ยกให้ยกแข้งไม่ขึ้น
ไม่แรงแต่ว่าสะสมมากๆเยอะๆมันก็มีสิทธิ์ล้าได้อะ
ยังขยับเดินรุ่นพี่
อินทาชัยย่ามใจไม่ได้แล้วนะครับ

รุ่นน้องนี่แรงจริงครับความห้าว

คล ได้ใหญ่นะได้รูปร่างนะ

ครับมงคลวางแข้งซ้ายมาสวยครับดาวเด่น
ฟังชัดเจนเหลือเกินนะถ้าอยู่ในเวทีนะ
โอ้โหลูกนี้ตึงไปเลยนะครับ
โดนขวาตรง หัวตีพื้นด้วยนะ
สะบัดสองทีครับเป็น twin action นับแล้ว

เจอไปเลยหนึ่งนับเสียไปแล้วหนึ่งสองคะแนน
ดาวเด่นขยับเดินเน้นแล้วตอนนี้เน้นหมัดและขู่รุ่นน้องแล้วครับ

สิบต่อแปดไปแล้วยกนี้โดนอีกไหม
นี่เล็งแล้วมวยเก่าเนี่ยออกอาวุธไม่ค่อย

ค่อยเล็งค่อยละเลียดไปเรื่อยงัดศอกขึ้นมาอีก
อยู่ในแบบนี้พันละวันแบบนี้ต้องระวังด้วยนะครับ

ถ้ารุ่นน้องนี่มาไม่ดีจริงนี่จะผ่านรุ่นพี่ยากนะเพราะพี่มันขู่ตลอด
ขู่ตีหน้ายักษ์เข้าใส่นี่จิ้ม
ต่อยสวยด้วยนะครับมีหมัดหงายมีสอยดาวมีอัปเปอร์คัท

ชื่อจะถูกฉลกหรือเปล่าอินทราชัย ชอห้าพยัคฆ์ อืม แสงอาทิตย์แห่งชัยชนะเลยนะเนี่ย ดูแล้วตอนนี้วินาทีทองค่อยๆขยับแล้วหมัดขวาต่อย เจอแข้งซ้ายหมัดขวาต่อย ต่อยต่อยมีเจาะล่างสลับ หวดล่างแล้วฟื้นแล้ว ฟื้นแล้วมงคล จะ
เป็นมงคลไหมวันนี้ หมดยกสอง
ภาพช้าของรองคู่เอกแล้วครับผ่านมาฝ่ายแดงนี่อินทราชัย
เปลี่ยนชื่อมานะครับ ดาวเด่นเดิมนี่ฝ่ายขยับเข้าหานี่โอ้โหต่อยหมัดขวา ครับจังหวะนี้ครับต่อยเปี้ยงโอ้ โหเต็มเลยฮะ ไหนจังหวะไหน เออ
เข้าไปเต็มปลายคางล่วงลงไป

แต่อย่าลืมนะครับว่ามงคลนี่หัวใจใหญ่กว่า

เดี๋ยวดูยกสามว่าจะเปิดเกมยังไง

เป็นคำถามตัวโตๆไว้สำหรับทางฝ่ายน้ำเงินเลย มงคลกกบนาถ ก็ต้องดูครับ ว่าจะกลับเข้าสู่เกมได้หรือเปล่านะครับทางด้านมงคล อืม ไปพลาดนิดเดียวนะเจอ
ตรงเข้าไปโอ้โดนเตะ ขวายาวๆนี่ยังกันไม่อยู่เลยนะมงคลนะต้องชวนทะเลาะแล้วพี่ปะ อยู่ข้างนอกนี่โดนเข้าไปเยอะ เยอะต้องทำใช้ มาเสีย หนึ่งนับสองคะแนนนี่ถือว่าเยอะนะ

ต้องใส่ให้เต็มที่แล้วครับ
ใส่ให้หมดอย่างเดียวไม่พอต้องใส่แล้วอย่าหยุดด้วย
โหแต่ละลูกแต่ละดอกออกมาทะลู่หลังทุกลูก
ล่างไปนิดนะครับกางเกงสีน้ำเงินมงคลกกรรมนามาโดนศอกสวัสดิ์เฉวียนอีกแล้ว มันต้องแต่งก่อนเนี่ยพี่ปากกว่าจะตีได้น้ำเงินมงคล
ยืนยืนสวนกันเลยเนี่ย โอ้โหแต่ละลูกแต่ละดอกออกมาทะลุหลังทุกลูก
แหลมเฟี้ยวมาเลย นู้ โอ เรียบมาลูกนี้ดู มา มีมี มีท่าสะพานโค้งให้เห็นนิดนึงพี่ ป่าเมื่อสักครู่มุด้ แล้วมุดแล้วถ้าเป็นไก่นี่ซุกปีกเลยนะพี่ป่าลูก นี้ โอ อ่า
ออกซึมเลยนะลูกนี้จะหงายไม่
อยู่หรือเปล่า

ดูแม่ทางอินทาชัยฝ่ายแดงนี่ดูอาการน้ำเงินด้วยนะ
ดูว่ายังไงพระเด็จศึกยังไงน่าจะจบด้วยหมัดไหมลูกแบบนี้
แม่ นี่ดาวเด่นหรือว่าอินทราชัยดูมาถึงตรงนี้น่าจะถูกโฉลกกับชื่อกับค่ายนะ

ซ้ายโต้ทันหรือเปล่าต้องระวังก้านคอด้วยนะ

ถ้าออกลูกซึมอีกทีชุดเดียวนี่ยุ่งเลย

จับได้เปรียบอีกต่าง หาก ดูดิ แล้ว เสียบแต่ละดอก
เนื้อเนื้อทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โห ต้านอยู่หรือเปล่าแบบนี้
คน ป่าซิกแพคยังเอาไม่อยู่อะแบบเนี้ย โอ้โ ห โอ้โห โอ้โหไม่ ไหวอะเจอแบบ นี้แล้วก็สถานการณ์หมอไม่รับเลย เรียบร้อยเลยแทงไปเม็ดนี้มาเป็น ชุดเลย จระเข้ควักกระเป๋าแล้วพี่ ป่า จระเข้ควักกระเป๋าเตรียมจ่ายอีกแล้ว ไหว ไหม โอ้ โหถ้าทร ต้องยอมรับว่า ทรหด อดทน มากนะ
ดนี่ เหลือกินเป็น เหลือกินเหลือใช้เป็นส่วนเกิน พี่ปะ ต้อง หยุดเลยพี่ปะไม่ไหวจริง ๆ อืม อืมรับแล้วไม่ได้โต้ด้วยไงวันนี้ โอ้โหดูครับเรียบร้อยเลยกรรมการต้องยุติเลยณรงค์รวมจิต มันรับมากรับเยอะเลย
โอ้ร่างกายดีถ้าไม่ดีนี่โอ้

ถูกโฉลกครับอินทราชัยชห้าพยักษ์นะครับ

เดี๋ยวชมภาพช้าด้วยนะครับว่าโดนยังไงสุดท้ายแล้วนี่มัน

คู่นี้ก็สนุกครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป